ส่วนนายโกตินะคะตอนนี้มีกระแสข่าวว่าอาจจะหลบหนีไปที่ประเทศเวียดนาม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เลยบอกว่า
ไม่เป็นไรถ้าไปเวียดนามจริงเดี๋ยวผมไปคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเวียดนามก็ได้
เจอกันเมื่อสองวันก่อนนี้เองค่ะ
พลเอกประวิทย์นะคะบอกว่ายังไม่รู้เรื่องนะคะที่มีกระแสข่าวบอกว่า
โกติหรือนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหลบหนีไปเวียดนามคือออกจากลาวแล้วตอนนี้ไปอยู่เวียดนาม
ตอนนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่ค่ะว่าไปเวียดนามจริงหรือเปล่า
ถ้าไปเวียดนามจริงเดี๋ยวผมคุยเองคุยกับรัฐมนตรีกลาโหมเวียดนามเองค่ะ
เพราะว่าเพิ่งเจอกันเมื่อสองวันก่อนนี้เอง
ผมไม่รู้เขามีขบวนการตามอยู่นะแต่ผมไม่ได้ตาม ผมก็ผมไม่ได้
เป็นญาติโกติก็เลยไม่รู้นะ ถ้าเขาไปอยู่ที่เวียดนามเราต้องประสานมาทางเวียดนามเพื่อ ก็เดี๋ยวดูก่อนครับ ดูก่อน ดูก่อนว่าเขาอยู่ที่
ไหนมันต้องมีที่ถ้าไปจริงนะเขาต้องเขาต้องรู้แล้วก็ทางเวียดนามเขาต้องรู้ ผมผมพูดกับทางเวียดนามก็ได้แล้วตีเขาก็เพิ่งมาหาเราเมื่อสองวันนี้ ไปที่ไหนก็ไปผมตามได้ทั้งนั้น
แต่ผู้สื่อข่าวนอกเหนือจากถามเรื่องนายโกตินะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยแอบแยบถามเรื่องบ้านพักของพลเอกประวิตรนะคะ
เหมือนกับว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเพิ่มกำลังดูแลความปลอดภัย
ไม่ได้เพิ่มกำลังอะไรเป็นพิเศษหรอก

ตำรวจในพื้นที่ก็เลยเข้าไปดูแลความเรียบร้อยให้
เรื่องนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
มาตรการดูแลความปลอดภัยบ้านพักของพลเอกประวิตรก็เป็นไปตามแผนดูแลความปลอดภัยบุคคลสำคัญ
จะมีการคัดกรองบุคคลคัดกรองรถยนต์ที่ผ่านเข้าออก
และท่านพลเอกประวิทย์เองก็ไม่ได้กำชับเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
แต่การข่าวก็มีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของโกติค่ะ
หลังจาก ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
เจ้าตัวแจ้งยุติจัดรายการวิทยุออนไลน์ใต้ดินหนึ่งสัปดาห์
ให้เหตุผลว่ามีภารกิจสำคัญ
ก่อนจะมีรายงานว่าโกติน่าจะออกจากลาวแล้ว

หลังจากที่โกติได้ทำผิดข้อตกลงห้ามเคลื่อนไหว
โดยได้ให้สัมภาษณ์กับนายจอมเพชรประดับ
อาวุธสงครามที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยค้นพบไม่ใช่ของโกติ
แล้วก็พูดในเชิงโอ้อวดนะคะว่า
ทางการลาวไม่มีวันส่งตัวให้กับทางรัฐบาลไทยแน่นอน
แล้วก็เลยมีรายงานว่าน่าจะไปที่เวียดนามซะแล้วค่ะ